ในภาวะวิกฤตเศรษฐกิจเช่นปัจจุบันนี้นะฮะ
ข้อมูลสถิติทวีความสำคัญ
และจำเป็นต่อการกำหนดนโยบายของรัฐบาลนะครับ
เพื่อแก้ปัญหาต่างของประชาชนได้อย่างรอบด้าน
รวดเร็วแล้วก็ทันท่วงทีนะครับ
ข้อมูลดีก็ทำให้ประเทศดี
และชีวิตดีได้อย่างไรนะฮะติดตามได้จากรายงานนะครับ ทุกคนรู้หรือไม่ว่าข้อมูลสถิติคือหนึ่งในเบื้องหลังสำคัญของแผนงานและนโยบายต่างๆของรัฐบาล โดยเฉพาะอย่างยิ่งการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจและสังคมที่ส่งผลโดยตรงกับประชาชน
ในประเทศครับ ตอนนี้สภาพัฒน์รับผิดชอบทั้งแผนยุทธศาสตร์ชาติ แผนแม่บทแผนปฏิรูป แล้วก็แผนพัฒนาเอง

ขอยกตัวอย่าง สอง ยุทธศาสตร์ที่หนึ่งนะคะ
เรื่องของการเพิ่มศักยภาพของทุนมนุษย์
อีกยุทธหนึ่งคือในเรื่องของการสร้างความเสมอภาค

นโยบายของรัฐบาลที่ใส่ลงไปมันมีผลอย่างไรบ้าง
นั้นสถิติเนี่ยการที่เขาทำสำรวจ

ในการที่สภาพัฒน์จะหยิบข้อมูลตรงนั้นมาใช้

ยังเป็นเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาด้านอื่นๆของภาครัฐ

ที่ต้องใช้ข้อมูลสถิติจำนวนนักเรียน

ปริมาณการผลิตครูในแต่ละสาขา

เพื่อกำหนดนโยบายและการวางแผนพัฒนาการศึกษา
ในการสร้างกำลังแรงงานที่มีคุณภาพของประเทศ

ที่ใช้ข้อมูลสถิติเนื้อที่การเพาะปลูก
ผลิตผลทางการเกษตร ราคาสินค้าเกษตรกรรม
ข้อมูลเกี่ยวกับแหล่งน้ำ การชลประทาน
เพื่อวางแผนพัฒนาทางการเกษตรประเทศ

ก็สามารถใช้ข้อมูลสถิติปริมาณการขนส่งทางถนน

ในการปรับปรุงเพื่อพัฒนาการคมนาคมและขนส่ง

ก็สามารถใช้ข้อมูลสถิติเกี่ยวกับการเกิด
การเจ็บป่วย หรือการเสียชีวิตของประชาชน
สำหรับใช้ในการศึกษาและพัฒนาด้านสาธารณสุข
เพื่อให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีมีคุณภาพ
และส่งผลให้เศรษฐกิจในประเทศเติบโตตามไปด้วย
จะเห็นได้ว่าข้อมูลสถิติถือเป็นกุญแจ
ในการบริหารงานและพัฒนาประเทศในทุกมิติ
เป็นเครื่องมือในการจัดทำแผนงาน
กำหนดนโยบายหรือแก้ไขปัญหาต่าง

และคาดการณ์แนวโน้มการเปลี่ยนแปลงของประเทศ

ข้อมูลดี ประเทศดี ชีวิตดี

ร่วมใจให้ข้อมูลกับสำนักงานสถิติแห่งชาติ